คุณผู้ชมฮะที่จังหวัดมุกดาหารที่นั่นเขาบอกว่า
ประสบเหตุน้ำท่วมฝนมันตกอะนะ
แต่หลังจากน้ำท่วมไปแล้วเขาบอกว่านี่
ได้โอกาสที่จะสร้างรายได้เหมือนกัน
รายได้ที่ว่าคืออะไรไปดูกันหน่อยฮะ
ที่จังหวัดมุกดาหารนะฮะก็บอกว่าช่วงนี้ฝนตกอย่างต่อเนื่องเนาะ
ทำให้ลำห้วยบริเวณห้วยบางทราย
น้ำมันลดตลิ่งเข้าท่วมบริเวณสวนยางพาราของชาวบ้าน

พืชผลการเกษตรที่เขาปลูกเอาไว้โดยเฉพาะนาข้าว

แต่ชาวบ้านนะฮะในเขตอำเภอดงหลวงเนี่ยเขาก็มารวมตัวกัน
โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่บ้านนาหลักตำบลพังแดงอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหาร
เขาบอกว่าหมู่บ้านตรงนี้เนี่ยนะเขาบอกว่าได้รับความเสียหายก็จริง
แต่ก็มารวมตัวกันเพื่อหาจิ๊บโป่มหรือจิ้หล่อ
อ่างงแล้วมันคืออะไรนี่นี่นี่นี่ จิ้งโกร่ง จิ้งโกร่งจิ้งหรีดไงจับเลยครับ
เขาบอกว่าถึงแม้ว่าจะเสียหายจากนาคงนาข้าวใช่ไหม
แต่จับจิ้งหรีดก็ได้เยอะเหมือนกันนะ จริง
ก็น้ำท่วมมันก็โผล่มาจากรูไง จิโป่มจิโป่มจิโป่ม อ๋อ จิโป่ม
จี้หล่อด้วยเหรอ จี้หล่อบางที่เขาเรียกจี้หล่อนะ
จิ๊สวย ใช่ไหมล่ะจิ๊หล่อก็ตัวผู้จิ๊สวยก็ตัวเมีย
ไม่ใจจี ผมอยากส่งคุณไปคุยกับชาวบ้านจังเลย
แต่ว่าตัวมันใหญ่เนอะ ใหญ่ครับ
ตัวเบลอเลยครับเขาบอกว่าปกติวิธี
การหาคือต้องเอาเสียมไปขุดใช่ไหมแต่ตอนนี้ไม่ต้องแล้ว
พอน้ำมันท่วมรูมันมัน ก็โผล่ขึ้นมาแหวกว่ายน้ำแบบนี้แหละครับ จ้ะ
จับได้เยอะจริงแล้วถามว่าขายเนี่ยสร้างรายได้อย่างไรกันบ้าง
ตัวละสองบาทนะมีรายได้ตกวันละ สองร้อยถึงสามร้อย บาท
ก็ถือว่าเป็นการแบบว่าอย่างน้อยเยียวยานะ
พวกนาข้าวพืชผลทางการเกษตรเสียหายไปบางส่วน
แต่ก็ยังสามารถหารายได้จากการจับแมลงขาย
ก็ถือว่าพอจะทุเลาความทุกข์ลงได้บ้าง
แต่มันอาจจะไม่ทั้งหมดหรอกก็ต้องพึ่งพาหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ลงไปช่วยเหลือแล้วก็ดูชาวบ้านเกษตรกรเขาด้วยครับ
ก็ต้องปรับตัวไปตามสถานการณ์
ที่นี่น้ำหลากแต่อีกที่หนึ่งเนี่ยน้ำแห้งนะคะ
แห้งก็อยู่ลำบากเหมือนกันแต่ชาวบ้านเขาก็พลิกวิกฤตเป็นโอกาส
ไปขุดไหลบัวเอามาขายสร้างรายได้ได้เช่นกันค่ะ
ตามชาวบ้านไปเลยนี่
ให้ไหล บั บัว
ก็มีแต่ปล่อยให้ไหลไป
ราชศรีมาบอกตอนนี้น้ำมันแห้งเหลือเกิน
ถือว่าเป็นวิกฤตของชาวบ้านนะ
แต่ก็ต้องพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสล่ะค่ะ
เพราะว่าน้ำที่อ่างเก็บน้ำลำเชียงไกรตอนนี้นะมันไม่มีน้ำแล้ว
บัวที่ปลูกไว้มันก็ตายซะ

ชาวบ้านเลยเอาอย่างนี้ละกันเอาเสียมมาขุดขุดขุดขุดหารากบัวหรือไหลบัวเลย
เนี่ยของดี อะน้องใบตองเมนูที่คุณกินประจำ จริง
ไหลบัวกุ้งสด เออเอาไปทำ อ่า
พวกอาหารยำยำถ้าถามผมตำไหลบัว
เอาไปทำของหวานได้ไหม เอาไปเชื่อมอะไรแบบนี้ แช่อิ่ม แบบนี้ ได้เหมือนกัน ได้ ก็ มีโอกาสก็ทำได้เหมือนกัน
นี่แหละเขาเลยบอกว่าเป็นการสร้างรายได้ที่ดี
งานนี้มีร้อยตรีธนนทรกวีกิจรัตนานายกเทศมนตรีตำบลบันลังมาก
ขุดกับชาวบ้านด้วยนะคุณ โดยการขุดไหลบัวของชาวบ้านเนี่ยบอกเลยว่าไม่ต้องใช้เงินทุนอะไร ครับ
ใช้แต่แรงของเราเท่านั้นเพราะว่ารากบัวเนี่ยอยู่ไม่ลึกขุดไปแค่ประมาณศอกนึงอะยี่สิบถึงสามสิบเซนก็เจอแล้วค่ะ
สังเกตยังไงไอ้ว่ารากบัวมันอยู่ตรงไหนสังเกตจากใบอ่อนเห็นไหมมันจะมีใบอ่อนงอกโผล่พ้นดินขึ้นมา
ตรงนั้นแหละค่ะจะมีรากบัวขุดเสร็จแล้วปุ๊บก็เอาไปล้างทำความสะอาด
ชั่งน้ำหนักบรรจุใส่ถุงขายตามที่ลูกค้าต้องการ

เขาเอาไปทำเป็นบัวเชื่อมด้วย

นี่แหละ

ขุดได้ประมาณวันละ ห้าสิบถึงหกสิบ กิโลกรัม
ขายส่งราคาสี่สิบบาทต่อกิโลกรัม
อย่างนี้เนี่ยเราจะคุ้นเคยกัน
ส่วนรากบัวเชื่อมที่เป็นถุงเมื่อกี้นะคะน้องใบตองคุณชนะ
ละห้าสิบบาทถึงหนึ่งร้อยบาท
ชาวบ้านบอกอะสมัครสมานสามัคคีทำมาหากินช่วยกัน
แล้วก็นำเงินมาแบ่งกันสิแบ่งแบบเท่ากัน
ทำให้ชาวบ้านมีรายได้สักสี่ห้าร้อยบาทต่อวัน
ก็ถือว่าช่วยแบ่งเบาภาระแล้วก็ให้เสริมรายได้ด้วยเหมือนกัน
เอาจริงนะผมว่านะเท่าที่เราเล่าข่าวมาเรื่องการ
แบบว่าปลูกพืชอะไรที่มันจะสร้างรายได้เนี่ย
หนึ่งในนั้นผมแนะนำนะบัว
ทำบัวเนี่ยนะนาบงนาบัวอะไรเนี่ยนะ

ทุกอย่างทั้งดอกทั้งรากทั้งไหล